มันมีประเด็นร้อนออกมาเรื่องของการออกมาแฉกลงเซียนหวย

เขาบอกว่าเซียนหวยเนี่ยจะถูกลอตเตอรี่ทุกงวด

ในการหลอกลวงประชาชนโดยการสร้างรายได้จากยอดไลค์ยอดวิวงานรีวิว
ไปจนถึงออกผลิตภัณฑ์วัตถุมงคลมาขาย

คนที่อยากถูกหวยทุกงวดแบบดารานี่แหละ
เพราะว่าคนที่ถูกแฉก็คือเป็นดาราคนหนึ่ง
แต่เบื้องหลังเขาบอกว่ามีทีมงานคอยรับซื้อเลขท้ายที่เป็นรางวัลที่ถูก

รับซื้อกว้านซื้อมาซื้อมาเป็นจำนวนมาก
เพื่อจะเอามาโพสต์ลงในโซเชียล
แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือว่าเนี่ยเป็นคนนึงนะที่ถูกลอตเตอรี่ติดกันหลายต่อหลายงวดเป็นประจำเลย
แล้วก็มีคนจับโยงไปเรื่องนี้เพราะเขาบอกว่าเป็นดาราคนหนึ่ง
ก็เลยโยงกันไปถึงดาราสาวอารมณ์ดีเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
นี่ขนาดเป็นสายธรรมะสายบุญยังโดนเอี่ยวเลยนะฮะ
ซึ่งเธอตอนนี้เธออยู่ในระหว่างปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่
เจ้าตัวเลยมีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กสดร้อนชี้แจงตอบคำถามนักข่าวเป็นครั้งแรก
พร้อมกับเคลียร์ประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นแบบทั้งน้ำตาเลยค่ะ
ค่ะ ข่าวที่ลงไปแต่ละครั้งอะ ถ้ามันเป็นความจริง
หนูจะไม่เสียใจเลย
แต่ที่ลงข่าวไปอะ
มันเหมือนเป็นการใส่ไฟคนคนหนึ่งที่ศรัทธาพระพุทธเจ้า

เวลาอิมเอาลงแต่ละครั้งนะนิก
อิมไม่เคยอวดว่าตัวเองเจ๋ง

มีแต่บอกว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประธานพรให้อิมมา
และอิมก็เอานำมาสร้าง
สร้างทุกบาททุกสตางค์

คนไหนเหรอ

บริสุทธิ์หนูอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง
พระพุทธเจ้าทันใจก็มีจริง
พญานาคก็มีจริงด้านหลังของอิมก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูตั้งจิตตั้งใจ
ก็ถือว่าเป็นการออกมาเคลียร์แบบเปิดใจ
บอกว่าจริงแล้วเธอแบบไม่เคยโอ้อวดอะไรใดเลย
บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจล้วน
เพราะฉะนั้นแล้วคือคุณอิมเขาเป็นสายบุญ
คือเธอถูกรางวัลเธอก็เอามาบูรณะมาสร้างวัดคือมาต่อบุญนะคะ
ที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้กลับมาค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวนัดกับบันเทิงไทยรัฐละเดี๋ยวจะมาเปิดใจกันอีกทีค่ะ